วิ่งแล้วอีกเทรนด์หนึ่งที่มาคือจักรยาน
ขี่กันเพลินเลยแล้วก็มีสนามให้ขี่กันค่อนข้างมากมายแล้วนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตอนนี้ตลาด
เรื่องของการค้าเรื่องของตลาดจักรยานเนี่ย
มูลค่าสูงถึง เจ็ดพัน ล้านบาทเลยนะคะ
และแน่นอนกีฬาก็ต้องมาคู่กับแฟชั่นเหมือนกัน
เรื่องของเสื้อผ้าอุปกรณ์แอคเซสเซอรี่โอ้โหเยอะแยะมาก
ใครเป็นสาวกนักปั่นตามคุณชดารัตน์โภคธนวัฒน์ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ออกแบบมาให้เหมาะสมกับสรีระของสาว
ตัวจักรยานทำจากคาร์บอนจึงมีน้ำหนักเบากว่าอลูมิเนียม
อย่างคันนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลครึ่งค่ะ
ราคาคันละ สี่หมื่นแปดพัน บาท
เป็นจักรยานที่เหมาะสำหรับการขี่ท่องเที่ยวได้ทุกสภาพพื้นถนน
จึงเป็นที่สนใจของสาวหลายคนเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงหันมาขี่จักรยานอย่างจริงจังกันมากขึ้น
บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจจักรยานในไทยหลายราย
จึงเลือกนำเข้าจักรยานที่เจาะกลุ่มผู้หญิงมากเป็นพิเศษค่ะ
ถ้าพูดถึงเทรนด์จักรยานของปีนี้นะฮะ
ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยก็คือว่าผู้หญิงเนี่ย
จะหันมาปั่นจักรยานเยอะขึ้น

ดูจากดูจากหลายๆแบรนด์รวมทั้งแบรนด์ของเราด้วยนะฮะ
ที่เอาเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นจักรยาน
ที่ออกแบบมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
เทรนด์ใหม่ที่น่าสนใจสำหรับปีนี้

ปีที่ผ่านมามีการจัดแข่งขันไตรกีฬา

จึงมีการนำเข้าสินค้าประเภทนี้มาวางขายมากขึ้น
ความแตกต่างคือจักรยานไตรกีฬา
จะมีล้อขอบสูงหัวท่อใหญ่

เพื่อให้ผู้ขี่อยู่ในท่วงท่าที่สบายกว่าจักรยานทั่วไป
สนุนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง สี่แสน บาท
อกจากนี้ยังมีแฟชั่นนักปั่น

เพราะสามารถใส่ขี่จักรยานตอนกลางคืนได้ด้วย

ไปจนถึงหมวกกันน็อกติดไฟหลากสีสัน
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะว่าเสียงเพลงที่ได้ยินนี้มาจากไหน
เสียงเพลงก็มาจากหมวกกันน็อกจักรยานใบนี้นั่นเองค่ะ
เพราะหมวกใบนี้นะคะมีเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อกับระบบบลูทูธ

ทำให้เราสามารถฟังเพลงและรับโทรศัพท์
ผ่านหมวกกันน็อกจักรยานใบนี้ได้ค่ะ
และที่สำคัญนะคะยังปลอดภัยกว่าการใส่หูฟังขับจักรยานอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าหมวกกันน็อกจะไม่ปิดกั้นการได้ยินเสียงการจราจรรอบด้านนั่นเองค่ะ
ธุรกิจจักรยานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดมีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ เจ็ดพัน ล้านบาท
จะมีผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาทำตลาดมากขึ้น
และประเมินว่าตลาดจักรยานจะเติบโตเฉลี่ยร้อยละ ห้าถึงสิบ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน